ถูกพูดถึงและดูเหมือนจะมีแนวโน้มดีวันดีคืน

ขยับเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้ สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งเป็น สามร้อยสิบ ที่นั่ง
เมื่อพักที่ตามหลังมาแบบเรื่อยมาเรียงอย่างก้าวไกล
ผงาดขึ้นมาเทียบรัศมีพักเพื่อไทยได้อย่างรวดเร็ว
ในสายตากองเชียร์ฝั่งเสรีนิยม
ยิ่งภาพปราศัยใหญ่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่สำย่านมิตรทาวน์
บ่งบอกได้ว่านี่คือของจริงไม่ใช่ราคาคุย
ภาพคนที่มาฟังปราศัยจำนวนหลายหมื่นคน
สร้างความหวั่นไหวให้กับทุกพรรคการเมืองไม่เว้นแม้แต่เพื่อไทย
เหตุผลที่ทำให้พักเก้าไกลโดดเด่นขึ้นเรื่อย
ก็คือความชัดเจนที่มีมาตั้งแต่ต้น
อย่างการไม่สังขยนากับพักทหารจำแรง
โดยไม่มีข้อยกเว้นไม่มีข้อต่อรอง
พร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศหากได้เป็นรัฐบาล
กำจัดทุกปัญหาที่เป็นต้นต่อของความล้าหลังและเอาเปรียบ
ขณะที่พักเพื่อไทยคลุมเคลือครึ่งกลางมาตลอด
จนทำให้คนเคยรักไม่มั่นใจว่าจะแอบปันใจ
หันไปจับมือกับอีกฝั่งหลังจบศึกเลือกตั้งหรือไม่
จึงเปลี่ยนใจเทไปให้ก้าวไกลที่ตรงไปตรงมาชัดเจน
จุดยืนพรรคเราชัดเจนครับตรงปกแน่นอน
เลือกแบบไหนได้แบบนั้น จุดยืนมีอย่างนี้ครับ
มีลุงไม่มีรัฐ

และมีเราไม่มีลุง
ความคุมเคลือเรื่องดิวสลับคั่วและความไม่ชัดเจนนี่เอง
ที่ทำให้พักเพื่อไทยเพลี่ยงพล้ำต่อก้าวไกล
ทำให้อุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
ต้องอุ้มท้องเก้าเดือนขึ้นเวทีประสัยที่เขตดอนเมือง
เพื่อประกาศยืนยันปิดสวิตช์สวและสามปอีกครั้ง
ศึกเลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
เราจะไม่สามารถแบ่งใจไปให้คนอื่นได้

เพราะเราต้องการที่จะปิดสวิตช์สว.

จากวันนี้เหลือเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วัน
พลิกสถานการณ์เรียกคืนความไว้เนื้อเชื่อใจมาได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะทุกคะแนนเสียงที่แบ่งใจไปให้ก้าวไกล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน